เขาว่ากันว่าเป็นปัญหาเพื่อนบ้านทะเลาะกันนะฮะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าชนวนเหตุมันเกิดจากอะไร
อีกฝ่ายหนึ่งถึงเอาปืนเนี่ยบุกเข้ามายิงทุกคนในบ้าน

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองบาทเจ็บ
แต่ฝ่ายยิงเขาอ้างว่าฝ่ายที่โดนยิงเนี่ย

แต่ฝ่ายนั้นเอาปืนบุกมายิงเขาถึงบ้านก่อน

พี่เผือกพี่เผือกผมรักพี่เผือกนะ
พี่เผือกทำผม เอาลองดูไหม กูบอกกูไม่ทำใคร พอแล้วพี่เผือกพอแล้ว
ไปแล้วเพิ่งจะมาพูดผมยอมผมยอมผมยอมแล้วแต่มันแก้อะไรไม่ได้
เสร็จไปเนี่ยยิงไปเจ็ดนัดคุณผู้ชม เราต้องขออนุญาต ฟีดภาพบางส่วนเพราะมันภาพนี่มันน่ากลัวเหลือเกิน
นะฮะคือผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายชาคริสอ่าขออภัยคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยชื่อว่าชาคริสบุญนาคอายุสิบหกปี
เป็นลูกชายของนายอนุชาบุญนาคที่เคยมีเรื่องกับคนที่มายิงเนี่ยนะคนยิงชื่อว่าพี่เผือกพี่เผือกเนี่ยชื่อจริงคือพรโรจน์สรุปราชอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ
คือจริงแล้วเหตุการณ์นี้คือชาคริสซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ยพยายามถ่ายคลิปในเผือกที่เข้ามายิง
เหตุการณ์มันทะเลาะวิวาทกันแต่ว่าสุดท้ายคนที่ถ่ายคลิปเองก็ถูกในเผือกยิงจนล้มลงไปนะฮะหลังจากนั้นในเผือกเดินไปไล่ยิงพ่อชื่อว่านายอนุชาไปไล่ยิงแม่ก็คือนางอัมพรแล้วก็ไปไล่ยิงเพื่อนบ้านชื่อพัชรีทั้งหมดทั้งมวลรวมไปเจ็ดนัดด้วยกันท่ามกลางเสียงขวดที่มันตกแตกกระจายเต็มไปหมด

จากจากเสียงที่ได้ยินนะฮะทีนี้ลูกสาวของนายอนุชาบอกว่าเธอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาเหตุในการที่เอามายิงกันเนี่ยนะมันเกิดจากอะไรแต่คิดว่าอาจเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางธุรกิจที่เขาเป็นนายหน้าจำนำรถยนต์กันอยู่นะฮะในเผือกให้การภาคเศษว่าที่ก่อเหตุเป็นการป้องกันตัวบันดาลโทสะเพราะถูกท้าทายและถูกต่อยแต่ว่าลูกสาวของผู้ตายยืนยันนะถ้า

ยังไม่กล้าบอกว่าตอนนี้แม่กับน้องชายตายไปแล้วนะตัวของนายอนุชาคนเจ็บนั้นอาการก็ปลอดภัยนะครับ คือเขาพอเขายิงน้องเสร็จ คือเขาก็หันมายิงแม่ต่อพอยิงแม่เสร็จเขาก็มายิงพ่อต่อ คือเขาเขาตั้งใจยิงอะพี่ เสียงพ่อคือบอก
บอกว่าพี่เผือก อย่าทำผมเลยผมรักพี่นะ อย่าทำผมเลยผมยอมแล้ว คือพ่อพูดพยายามขอร้องขอชีวิตนะพี่ว่าเอออย่าทำเลย แต่เขาก็ไม่ฟังเลยแล้วเขาก็และทีเนี้ย
พี่ผู้หญิงอะที่เป็นพยานนะคะ เขา เฟี้ยงขวดโซดาออกไปเนี่ยคือจังหวะเนี้ยแหละ เขาก็ยิงซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำรัวแม็กจนหมดแม็กเลยพูดว่าเราอะเฟี้ยงขวดโซดาใส่เขาก่อนเขาถึงยิง แต่จากในคลิป
มันไม่ใช่เลยเพราะเขายิงมาแล้วสามนัดยิงเพราะยิงน้องยิงแม่ยิงพ่อ ทุกคนล้มหมดแล้วพี่คนนี้แกคือคนสุดท้ายแล้วไง มันก็ตั้งใจจะยิงเหมือนกันแต่มันเฉียวแค่ตรงตรงขาหัวเข่าเขา
อืม ใช่เขาก็เลยต้องป้องกันตัวเองอะพี่เขาก็เลยต้องเฟี่ยงขวดโซดาไป
ตอนนี้ชนวนเหตุที่แท้จริงก็ยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าตำรวจเองก็นำตัวในเผือกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างเงียบๆ
จากว่าเกรงว่าจะถูกชาวบ้านนั้นรุมประชาธรรมแล้วก็นำตัวส่งสารไปโดนสามข้อหานักคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเป็นเหตุอุกชะกันและสะเทือนขวัญอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของผู้ก่อเหตุนะครับ